คุณผู้ชมมาดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
หนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเพิ่งแต่งงานกันเมื่อที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
วันที่ผ่านมานี่เองนะคะปรากฏว่าทั้งสองไปนั่งดื่มกิน
ดื่มเหล้าที่บ้านภรรยาดื่มไปสักพักเกิดอาการมึนเมา
ฝ่ายชายค่ะจู่ก็ชักปืนออกมาปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วก็บอกว่า
นี่ไงผมเป็นคนชอบสะสมอาวุธโชว์ระบบเซฟตี้ของปืน
แล้วเอาปืนยกจ่อศีรษะตนเองปรากฏว่าปืนมันลั่นค่ะ
ปืนมันลั่นนะคะจากขมับเนี่ยด้านหนึ่งทะลุอีกด้านหนึ่ง
แล้วคุณขาบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายไม่รอดนะเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือท้องที่สพน้ำสมนะคะ
ตำรวจเองกู้ภัยเองก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยชื่อว่านายอนุชาคันทีอายุสามสิบแปดปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะไปพบว่าถูกยิงที่ขมับขวาหนึ่งนัด
กระสุนทะลุขมับซ้ายอาการสาหัส
ตอนกู้ภัยไปถึงนอนจมกองเลือดแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่อีกหนึ่งปลอกด้วย

แล้วขวดเหล้าเนี่ยกระจายเกลือนเลยค่ะ
แกล้มก็มีสอบถามนางสาวปุ๋ย
นามสมมุติอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานสาวของผู้ตายด้วย
ทราบแบบนี้ค่ะคือผู้ตายมีอาชีพรับจ้าง

ผูกข้อไม้ข้อมือกับนางสาวสุภาวดีมณีศรีอายุยี่สิบเก้าปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุตนเองนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนชายสามคน

หลังจากนั้นบ่าวสาวคู่นี้ค่ะเดินมาแล้วก็มานั่งร่วมวงด้วย

ฝ่ายหญิงก็คือนางสาวสุภาวดีเนี่ย

บอกว่าขอตัวกลับก่อนขอไปนอนที่บ้าน

พอเมาได้ที่ค่ะผู้ตายโทรศัพท์เลย
เรียกนายป๊อปลูกหนี้มาหาที่บ้านเพื่อทวงเงินค่าติด
แล้วขณะนั้นก็ชักอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรออกมาโชว์
อ้างบอกว่าเป็นคนชอบสะสมศึกษาเกี่ยวกับอาวุธปืน
พอนายป๊อปลูกหนี้มาถึงปรากฏว่ามีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนที่ผู้ตาย
ก่อนที่ผู้ตายจะยกปืนเจาะขมับขวาของตัวเอง
เพื่อจะโชว์การยิงปืนลักษณะคือข่มขู่ไกล
เพราะว่ามีปากเสียงกับลูกหนี้ด้วย
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละ ปืนมันลั่นค่ะ
ลั่นใส่ขมับไปหนึ่งนัดกระสุนเจาะทะลุขมับขวา
ล้มหงายไป นอนกับพื้นจมกองเลือดนะคะ
ทุกคนที่นั่งอยู่ในบริเวณบ้านตกตะลึงทำอะไรกันไม่ถูกนะฮะ
ตอนที่เถียงกันก็นั่งกินเบียร์อยู่อยู่ด้วยกันนะคะนั่งในวง
แล้วทีนี้หนูเลยเดินไปหลังบ้าน
จะไปค้างหม้อทำกับ
กำลังจะต้มน่องไก่
ก็เลยไปล้างมืออะไรก็เลยได้ยินเสียงปืน
ไอ้ไอ้ป๊อปเนี่ยมันมันแย่งปืนยิงได้ไหม

แกประมาณว่าแกลองปืน
แกเหมือนว่า save ให้ดีนะอะไรประมาณนี้ save ปืนนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามนางสุภาวดี

เนี่ยนะคะคือหลังจากที่คุยกับตำรวจเสร็จ
ก็นำอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรพร้อมกับแมกกาซีน สอง อัน
กระสุนปืนอีกสิบหกนัดที่เก็บไว้
หลังเกิดเหตุนำมามอบให้กับตำรวจ
แล้วก็บอกว่าสามีก็คือนายอนุชาผู้ตายเนี่ย
เคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็มารู้จัก
คบหาดูใจกับตัวเองได้หนึ่งเดือนแล้วตกลงปลงใจ
แต่งงานกันผู้ตายเป็นคนชื่นชอบอาวุธ
แล้วก็เคยนำออกมาโชว์วัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจว่าไงพันธุ์ตำรวจเอกอาลักษณ์เจริญธนกุล
เป็นผู้กำกับสพน้ำสมบอกว่าจากการสอบปากคำพยาน
ในจุดเกิดเหตุสี่ปากให้การเป็นไปในลักษณะทิศทางเดียวกัน
แล้วก็ไม่มีพิรุษเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปตรวจเขม่าวดินปืน
ตรวจตามร่างกายไว้เป็นหลักฐานส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ที่เป็นปืนเป็นปืนมีทะเบียนนะคะแต่ยังตรวจสอบรายละเอียดว่า
ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าปืนมีทะเบียนแต่ต้องตรวจสอบว่า
ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะคะภรรยาแล้วก็ญาติก็ไม่ติดใจการ
สาเหตุการเสียชีวิตก็เลย นี่แหละค่ะมอบศพให้ดำเนินคดีตามไปประกอบพิธีกรรมนะคะ